พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากความเมา ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดแล้วนะคะ แต่ว่าชอบดื่มเหล้าแล้วก็ชอบเมาอะค่ะคราวนี้ดื่มเหล้าเมาอาละวาดแล้วก็คลุมคลั่งทะเลาะกับแม่ ทีเนี้ยพี่สาวมาเห็นก็เลยมาห้าม พอพี่สาวมาครับ อืม ครับ อืม ห้าม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เลย ไอ้ ไอ้พ่อเป็นของกู เหรอคะพี่กู พี่กู
ขนาดไหนกูยังไม่พูดเลยเชียดมันจะให้กูพูดไหม ฮะ เนี่ยผู้ก่อเหตุ
โอ้ผู้ก่อเหตุว่าจะฆ่าแม่งทั้งหมู่บ้านน่ะ โอ้โห เมาแล้วว่าน่ะจับไม่สิ มึงจะหยิบดูทำไมอะ
โอ้โหฆ่าคนได้เหรอเมาอาละวาดอะไม่ไหวแล้ว พ่อแม่อะไรมาใส่หัวฉันเนี่ยมัน โกงมัน โกง มันโกงทั้งหัวทั้งเมีย อ้าว ไม่กินจะวิบแตกเหรอ๋ อะ ทำไมอะ ฉันเมา สุรา อะ ฉันเมาสุรพี่กินเหล้า มาใช่ไหม พี่กินเหล้ามาเหรอพี่กินเหล้าใช่ไหม พี่กินเหล้าเหรอ ออใจเย็นใจเย็นเลย กินเหล้ากินเหล้าเดี๋ยวพาไปกินเหล้าเดี๋ยวพาไปกินเหล้าใจเย็นเดี๋ยวพาไปกิน เหล้าา เออหมดกัน พอกินเหล้าเมาแล้วเนี่ยสภาพเป็น อืม
แบบนี้คลุ้มคลั่งอารวาสพูดจาไม่รู้เรื่องอะแล้วเดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลยอะไรอย่างนี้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
วาดแบบนี้
แต่มันจะทะเลาะกับแม่อยู่ประจำเวลาเมาเนี่ยจะด่าแม่แม่ก็ช็อก แล้วก็จะช็อกแกเป็นโรคหัวใจโตด้วย แล้วเขาทำร้ายพี่ยังไงบ้างอะ ก็ไอ้นี่ กระโดดลงมาแล้วก็จับพี่ กระทืบพี่ไงแล้วก็จับหัวโขกกระปูนเอาหัวโขกกระปูนไง อืมแล้วทำร้ายเราว่างั้น
ทั้งกระทืบทั้งเอาหัวโขกปูนเอามีดไล่ฟันเนี่ยนะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวผู้หญิงคนนี้นะคะไปโรงพัก

แล้วก็เชิญพี่สาวไปสอบถามว่าจะเอายังไง
จะดำเนินคดีกับน้องสาวของตัวเองไหม